คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ระทึกเหมือนกันนะครับ
เขาก็มาจอดหลบเพราะฝนมันตกหนัก

มาจอดหลบใกล้กับสาราการประเรียนของวัด
ปรากฏว่าอยู่ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงแก่มาในหู
บอกว่ามึงออกมาจากจุดนี้

เขารีบวิ่งออกมาจากจุดนั้นแป๊บหนึ่งฟ้าผ่าเปรี้ยง
ลงมาต้นตะเคียนต้นใหญ่ผ่าซีกเลยนะฮะ
ตรงกลางถูกฟ้าผ่าล้มลงมาใส่จุดตรงที่เขาเคยยืนอยู่
คุณผู้ชมไปดูตอนเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะ ต้นตะเคียนบันล่ำเลยนะคุณ
ถูกฟ้าผ่าครึ่งซีกลงมาเลยคุณดูสิ
จากที่เคยยืนต้นทั้งต้นปรากฏเหลือครึ่งเดียว
แล้วจุดที่โค้นลงมาเป็นจุดที่พี่ที่เล่าให้ฟัง

ยืนอยู่ และเพิ่งจะเดินออกมาเมื่อกี้นี่เอง
เพราะได้ยินเสียงคนแก่กระซิบข้างหูบอก
มึงออกมามึงออกมา
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เดินก้าวออกมาสภาพเขาจะเป็นยังไงคุณ
แล้วเสียงคนแก่ที่กระซิบข้างหูเป็นใคร

เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดนะฮะวัดปฐุมมาว่า
หรือว่าวัดหัวชวดนะฮะที่ตำบลหนองบัว
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
พี่คนนี้ที่รอดตายหวุดหวิดเนื่องด้วยเสียงกระซิบปริศนา
ก็คือพี่กริติเดชดังกล้องนะฮะทำงานปรายศนีย์อำเภอบ้านค่าย

อยู่ตรงข้างถนนทางเข้าวัดนะครับ
สภาพต้นตะเคียนโอ้โหแทบไม่ต้องอธิบายแล้วฮะ
ถูกผ่าซีกเลยกลางเลยนะครับ
แล้วก็ที่เหลือมีท่อนตะเคียนมีกิ่งตะเคียน
ตกลงมาตรงนี้ไปหมดเลยแล้วก็ถูกเก็บกวาดไปบางส่วนแล้วนะครับ
แล้วก็กิ่งตะเคียนก็ถูกตรงสาราเนี่ยคุณ
หลังคาตรงนี้ที่เขายืนอยู่ตอนแรกนะ

ขี่รถจักรยานยนต์บอกหมายเลขทะเบียนหน่อยละกัน
กไก่ชชเจ็ดสี่แปดหนึ่งระยองเผื่อเป็นงวดนี้นะฮะ
ไปส่งของครับระหว่างทางฝนมันตกหนักมาก
ท้องฟ้ามืดตื้อเลยเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า
เขาเลยต้องแวะหลบฝนตรงสาราเมนตรงนี้

ซึ่งหน้าเมนมีต้นตะเคียนเก่าสูงถึงปลายยอด
นู่น ห่างไปประมาณ ยี่สิบ เมตร โอ้ต้นเริ่มเหรอ
ระหว่างจัดของจะนำไปส่งแล้วก็หลบฝนอยู่ด้วย
ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงแก่คุณ
กระซิบข้างหูมึงออกมาจากตรงนี้
มึงออกมาจากตรงนี้เสียงเป็นแบบนี้คุณ
เมื่อได้ยินเสียงนะเขาหันมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใคร
แต่รู้สึกขนลุกหวาดภาวะตั้งสติได้
กูเข็นรถจักรยานยนต์ไปหลบที่อื่นดีกว่า
แล้วเพิ่งเข็นออกมาได้ไม่เกินหนึ่งนาที
ฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่นต้นตะเคียนโดนผ่า
กิ่งตะเคียนตกลงมาตรงจุดที่เขาเคยยืนอยู่ครับ
ค่ะ โดนโดนหลังคาตรงนี้ อันนี้เสียงครับมากผู้หญิงแก่
พูดพูดเอ่อหูอะเราเลยบอกว่า
แอบครับ แอบครับไม่นานเลยฟ้าก็ผ่าเนี่ยครับเนี่ยครับต้นอันนี้หักเลยครับ Khat.
ฉีกออกเลยพี่ตูมแล้วเนี่ย
ก็ล่วงทับหลังคา

มึงออกมามึงออกมาทำให้เขารอดตาย
เขาก็เชื่อนะว่าเป็นวิญญาณ

วาดวัดเปิดเผยว่าต้นตะเคียนต้นนี้อายุกว่าร้อยปีนะ

แล้วก็กลัวจะเป็นอันตรายกับญาติโยมและเด็ก

ก็เลยติดสายล่อฟ้าไว้บนต้นตะเคียนนั่นแหละ
แต่สุดท้ายมาเกิดฟ้าผ่าเอาได้เมื่อวานนี้นะครับ
เพราะดีไม่มีใครได้รับอันตราย

ก็ถือว่านุ่มปรายศนีย์คนนี้โชคดีพระท่าน

ส่วนต้นตะเคียนจะไม่โค้นทิ้งจะปล่อยไว้
ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องตัดนะคุณต้องตัดบางส่วนให้ปลอดภัยนะฮะ
จะรอดหรือตายก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
มีคนมาขอซื้อท่อนตะเคียนที่มันถูกผ่าลงมาด้วยคุณ

แล้วก็จะเอาเงินมาทำบุญที่วัด
พระท่านก็ไม่เกี่ยงงอนนะพระท่านบอกเออแล้วแต่โยมอะ
จะทำอะไรก็ทำไปพระไม่ได้ห่วงต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ
แต่ช่วงนี้นะพอเรื่องฝนตกเราก็ต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมแหละ
อย่าไปอยู่ใกล้กับพวกอะไรนะป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้าง เออ

เชื่อเรื่องนี้เสียงกระซิบว่าน่าจะมีวิญญาณมาบอก